คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุสลดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย

มีนักศึกษาแพทย์ชั้นปีสองซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วมีรถบัสกำลังจะเลี้ยวไป

ทางรถจักรยานยนต์ของน้องจอดอยู่จอดรอ
แต่รถบัสเลี้ยวไปแล้วชนรถจักรยานยนต์แบบเต็ม
แล้วชนไม่หยุดด้วยนะชนแล้วลากไปด้วย
น้องคนซ้อนเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสองคือเสียชีวิตนะคะ

คุณผู้ชมดูจังหวะเลี้ยวไปนะคะ

ขับต่อไปคือลากทับไปแบบนี้
มีเจ้าหน้าที่เห็นไหมคะที่คอยโบกรถก็วิ่งตามไปดูค่ะ
นี่คือในมหาวิทยาลัย โอ้โห
ทำไมรถบัสไม่เห็นเหรอคะ
มันเป็นจุดทางเลี้ยวหยุดสักนิดไหมก่อนเลี้ยว
คือขับแล้วไปเลยอะพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้ค่ะ

น้องที่เป็นนักศึกษาแพทย์
ที่ยังมีอนาคตอะอนาคตยังไกลกับต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์เนี้ย
นางสาวอรุณนภาวัฒนพาณิชย์อายุเพิ่งสิบเก้าค่ะ
นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สอง นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์น้องเสียชีวิตนะคะ นางสาวอมรรัตน์ห้อยมาลีอายุยี่สิบสี่คนขี่รถจักร
นต์บาดเจ็บสาหัสค่ะ ครับ อุบัติเหตุนี้เพจสโมสรนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
โพสต์แสดงความอาลัยกับการจากไปของน้องอรุณนภาหรือน้องอายค่ะ
มีการจัดพิธีรดน้ำศพน้องอายนะคะ
ญาติและเพื่อนนักศึกษามาร่วมพิธีเป็นร้อยคน
เราส่งติค่ะกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ไปคุยกับอาจารย์ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ

ออกมาดูเห็นรอปภกำลังวิ่งตามรถบัส
ไม่หยุด ลากรถจักรยานยนต์ของน้องอายไปประมาณสักห้าเมตรอะค่ะ อาจารย์บอกว่าสิ่งที่เห็นคือรถบัสเลี้ยวโดยไม่เหยียบเบรกไม่หยุดไม่อะไรเลยคือเลี้ยวแล้วไปเลยอะค่ะ ครับ
คือถ้าจังหวะแรกที่รถบัสชนถ้าชนปุ๊บหยุดปั๊บรีบเหยียบเบรก
น้องอายอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้นะคะอาจารย์บอก
คือเขาไม่เบรกเลยที่เราเห็นมันปุ๊บมาเลยไง ถ้ามัน

เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ แล้วมีแยกอื่นๆวงเวียนอื่นๆภายในมหาวิทยาลัยที่มันเสี่ยงที่มันดูแล้วอันตรายด้วยอะค่ะ
คือตินักข่าวของเราบอกว่าเท่าที่สังเกตสามแยกหน้าคณะเภสัชศาสตร์รถเยอะทั้งวันเนี่ยรถเยอะ
วันนี้ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องการจราจรแล้วนะคะไม่มีสัญญาณไฟ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยจริงถามน้องนักศึกษา ถามอา จารย์อะไรแบบนี้ Maybe eleven.
ทุกคนพูดเหมือนกันหมด ว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะ ครับ
สภ.เมืองขอนแก่นนะคะวันนี้นายสุรศักดิ์อายุสามสิบหกคนขับรถบัสไปนะคะ
ไปคุยกับตำรวจ ทันทีที่นายสุรศักดิ์ออกมาจากห้องสอบสวน
ภรรยาก็อยู่ด้วยน่าเครียดเลยเนี่ยติก็พุ่งเข้าไปถามเลยอะค่ะ
ว่าเห็นไหมทำไมไม่หยุดรถเห็นรถจักรยานยนต์นักศึกษาไหม
ได้คุยกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตหรือยัง
คือติพยายามจะถามหลายอย่างแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอะค่ะ
ก็เดินก้มหน้า แล้วเงียบแล้วก็ไม่พูดอะไร
แล้วก็ขึ้นรถของตัวเองไปเลย แล้วขับกระบะคันนี้ออกไปเลยนะคะ
เขาไม่ตอบค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ก็บอกว่าขอแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเฉพาะหน้าแบบนี้ก่อนก็แล้วกัน
สั่งให้ทางมหาวิทยาลัยทางสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
ตั้งกรวยบนทางร่วมทางแยกบริเวณนี้ มีป้ายเตือนระวังอุบัติเหตุ
อันนี้คือระยะสั้นระยะเบื้องต้นแบบ ปุบปับทำได้เลยอะ ครับ
แต่ระยะยาวก็ต้องทำก็ต้องแก้ ระยะยาวก็จะทำแบบนี้นะคะ
ก็คือทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับทางสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
จะประชุมหาแนวทางวางมาตรการเพิ่มความปลอดภัยตรงจุดนี้
ตำรวจก็แจ้งสองข้อหา ข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุ
ให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทรัพย์สินเสียหาย
หมายถึงคนขับรถบัสที่ไปชนนะคะ ครับ
คุณติก็ไปที่วัดป่าคุมจัดสรร
เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับน้องอายค่ะ
ก็เตรียมสถานที่สวดพระพิธรรมศพคืนแรก
คุณแม่ของน้องอายก็อนุญาตที่ให้ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะ
คุณแม่บอกว่าแม่ก็เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
มันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็ตอนนี้ทางคนขับรถบัสก็ประสานมาแล้ว
มาคุยกับครอบครัวและมาแสดงความเสียใจแล้ว
แม่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะ

แต่ว่าทีนี้ในการเกิดขึ้นแต่ละครั้ง มันไม่ใช่แค่ประสบการณ์

บทเรียนด้วยเพราะว่าไม่ใช่ว่าเออเกิดกับลูกเราแล้วเรารู้สึกแย่อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่แม่ว่ามันเกิดกับใครมันก็ไม่ได้
เมื่อเช้าเขามากราบมาร้องไห้เราก็โอเค
คือมันไม่มีใครอยากให้เกิด
แล้วเราลองไปดูประวัติการเกิดอุบัติเหตุภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
นะคะ คุณผู้ชมคะ สิบห้า กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
น้องน้ำมนต์รองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อย
และเพื่อนรวมแล้วสี่คนคุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมคะ

ประสบอุบัติเหตุรถเก๋งชนต้นไม้อะพี่บุ๊ค
นี่คือน้องน้ำมนต์นะคะที่สี่แยกคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เสียชีวิตคาที่สองศพอะค่ะ
คือก็ไม่น่าเชื่อว่าภายในมหาวิทยาลัย
ถนนในมหาวิทยาลัย มันกลายเป็นถนนเส้นที่เสี่ยงอันตรายไปได้ยัง ไง ครับ อืม เพราะ
น้องนักศึกษาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
ยังไม่รวมกรณีเล็กนะเฉียวชนล้มคว่ำอะไรอีกเยอะเลย
บ่อยมากค่ะก็เลยเกิดคำถามว่าเป็นเรื่องของถนนที่แบบทำไว้ไม่ปลอดภัย
หรือเจ้าหน้าที่ดูแลไม่เพียงพอป้ายสัญญาณไม่พอหรืออะไรแบบนี้มันเกิดคำถามเยอะ
ใช่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะฮะคุณผู้ ชม ค่ะ